ปะปะทาข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญครูไก่แก้ว
ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรู้จักชื่อของครูกายแก้ว

นี่นะฮะหลังจากวันนั้นที่มีการ ขนใส่รถมา
เพื่อจะไปตั้งแล้วก็ทำพิธีเบิกเนธกันไปเมื่อวันก่อนนะฮะ

สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อย ค่ะ
มีพิธีเบิกเนธบวงสวงบูชากันเรียบร้อยนะฮะ
แต่วันนี้เนี่ยมันมีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
ครูกายแก้วนี่รูปปั้นตรงนี้นะครับ
เป็นกระแสโด่งดังอยู่เนี่ยมีคนไปกราบไหว้บูชานะครับ
ทำพิธีเบิกเนธกันไปแล้วเนี่ยแท้จริงแล้วอ่า
คือเทพคืออสุรเทพหรือเป็นปีศาจซาตานกันแน่ อืม
คนถามถึงอย่างนั้นเลยนะฮะ เพราะล่าสุดเนี่ย ค่ะ
มีคนอ้างว่าต้องบูชา ครูกายแก้ว ด้วยการบูชายันด้วยลูกแมวสิบเก้าตัว
อุ้ยเหรอคะ ใช้วิธีกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ฝังดินทั้งเป็น อืม
นี่เห็นไหมเขาใช้ชื่อเพจเฟซบุ๊คแบบนี้นะ
ลูกศิษย์ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวท
เห็นมีเพื่อนโพสต์ถามว่าบูชา ว่าบูชายันครูกายแก้วยังไง
ใช้อะไรบูชายันผมใช้ลูกแมวครับ ภาพนี้ผมถ่ายเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
วิธีหาลูกแมวก็ตามกลุ่มหมาแมวหาบ้านทั่วไปเลยครับ
ที่ผมใช้ลูกแมวเพราะว่ายังเป็นสัตว์บริสุทธิ์
ครูกายแก้วเป็นมหาบุรุษที่มีจิตบริสุทธิ์
สมควรใช้ของบริสุทธิ์เช่นลูกแมวบูชายันลูกหมาลูกไก่
แม้กระทั่งเด็กทารกหรือเด็กไม่สมบูรณ์เอาไปทำลูกกรอกบูชาครูกายแก้วก็ได้เหมือนกัน
อุ้ยอ่านแบบนี้ตกใจนะคะ อ่า คนเลยเฮ้ยตกลงยังไงเนี่ย
แล้วยังบอกบอกก่อนบูชายันผมจะเอาน้ำยาล้างห้อง
ชนิดรุนแรงผสมกับนมสดแล้วกรอกปากครับ อื้อหือ
สักพักพออาการออกผมจะเอาฝังดินทันที
เพราะโบราณกล่าวว่าห้ามบูชายันครูกายแก้ว
ด้วยสิ่งไม่มีวิญญาณ ทำมาสิบเจ็ดปี อืม โอ้
บูชายันปีละสองรอบคือต้นปีและท้ายปี
ด้วยความเชื่อว่าเบื้องต้นคือการเกิดของเราจะมีความสุข
ที่สุดคือเวลาใกล้ตายเราจะมีความสุขเหมือนกัน
สาธุครับโอ้คืออาจจะเป็นคนที่อุปโลกขึ้นมาก็ได้
หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริงก็ได้แต่ว่าคนเห็นแบบนี้หลายคนก็บอก
ตกลงยังไง ตกลงยังไงกันนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่ต้องไฮไลท์ก็คือสิ่งที่จะมาบูชายันอะ ค่ะ
คือแมวใช่ไหมอ่าแล้วใช้น้ำยาล้างห้องน้ำผสมนมสด
กรอกปากลูกแมวอย่างเงี้ย คือกลายเป็นประเด็นติดเทรนเอ็กซ์
หรือว่าทวิตเตอร์ในวันนี้เลยนะครับพร้อมกับคำถามว่าจริงแล้ว
ครูกายแก้ว คือใครคืออะไร เป็นอสูรหรือไม่
แล้วการบูชาต้องทำตามคำแนะนำของเพจ นั้นจริงเหรอ
แล้วเขาใช้ชื่อเพจว่ากลุ่มลูกศิษย์ ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวท
หลังจากมีข้อความนี้เผยแพร่ออกไปนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนั้นภาพวันบวงสวงนะฝนตกนะฮะสุดท้ายทำพิธีได้นะครับ
ฝนหยุดนะ คือพอมีข้อความนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ขอรับซื้อลูกแมวเลยนะครับ
บอกถ้าได้สิบเก้าตัวบวกเงินเพิ่มให้อีกห้าร้อยบาททัวร์ลงทันที
อ่านี่ แล้วก็โยงไปถึงการบูชายันครูกายแก้ว
ว่าเออมันจะไปกันใหญ่แล้วไหมเนี่ย ตกลงเราจะยึดถือ
เราจะยึดเหนียวตรงไหนยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องของครูกายแก้ว
บอกกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ใครจะบูชาแบบไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ตามความเชื่อความศรัทธา
แต่ต้องใช้วิจารณญาณนะ ไปทำผิดกฎหมายไม่ได้
กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ก็มีอยู่ ประเด็นที่ว่าครูกายแก้วเป็นใคร
เป็นเทพหรือผีกองกอยนะหรือปีศาจหรืออะไรอย่างไร
ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์นะครับ ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุนะฮะ
ท่านก็ให้ข้อมูลไว้ในเฟซบุ๊กนะครับท่านบอกว่าอ่า
ขอโต้ผู้สร้าง ว่าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าครูกายแก้วเนี่ย
เป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอ่า
ซึ่งเป็นกษัตริย์ของกัมพูชาแล้วก็บอกว่าความเสื่อมใสเนี่ย
ไม่ผิดกฎหมายแต่บอกถึงความไม่มั่นคงทางจิตใจของคนในสังคม อ่า
มีเฟซบุ๊คของอาจารย์ทงทองไหมนะฮะอาจารย์ทงทองโพสต์ไว้ยาวนะครับ
ส่วนรูปที่เห็นทางศิลปะเนี่ยอาจารย์ทงทองบอกว่าก็
สอบไม่ผ่านนะฮะ การบูชาจะเป็นมงคลได้อย่างไร
ตอนนี้คล้ายกับที่คนโบราณพูดว่าผีป่าจะวิ่งมาสิงเมืองนะครับ
มีอีกคนนึงก็บอกนะฮะ คุณสหชัยนะครับ
บอกว่าสิ่งนี้มาจากเขมรเป็นสายดำมีอำนาจเหนือนครวัดนครธม
และทำลายพระราชวงศ์วรมันกับพระพุทธศาสนาจนสิ้น ค่ะ
บอกว่าครูกายแก้วเนี่ยคล้ายเวตาและซาตานบวช
เรียนเป็นพระสงฆ์แต่นอกรีด เรียนเวทมนต์ดำ
การนำมาไว้ใจกลางเมืองกรุง ก็เพื่อทำลายพระสยามเทวาธิราช
และพระหลักเมืองกรุงเทพให้เสื่อมลงคนที่ไหว้จะกลายเป็นธาตุ
จากนี้ไปผีเมืองกับผีป่าจะสู้กันผู้คนจะล้มตายคล้ายเขมรแดง
เป็นการพลีกรรมโดยการล้างเผ่าพันธุ์ ไหว้ก็ต้องมีเสี่ยงอ่า
มีสิ่งแลกเปลี่ยนชีวิตคน อันนี้มุมมุมที่คนก็ให้ข้อมูลในเชิง
ที่ว่าครูกายแก้วจะเป็นลักษณะที่เอ๊ะเหมาะหรือเปล่าในการที่จะมา
ไหว้หรือว่าเคารพบูชากราบไหว้กันอย่างนี้นะฮะ
ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุชาติแล้วก็เป็นคนที่สั่งสร้างครูกายแก้วด้วย
แหละบอกแบบนี้นะคุณโทนบอกครูกายแก้วไม่ใช่ปีศาจ
และมีประวัติบอกเล่าต่อๆกันมาว่ามีพระธุดงค์ไปทำ
สมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมกัมพูชา ระหว่างทางกลับผ่านจังหวัดลำปาง
ไปพบอาจารย์ถวิล มิลินทจินดานักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหาร
มีการมอบองค์ครูกายแก้วขนาดสองนิ้วให้มาบูชาจนทำให้มีชื่อเสียงและเงินทอง
จากนั้นก็มอบให้อาจารย์สุชาติรัตนสุขไปบูชาต่อ ส่วนรูปกายค่ะของครูกายแก้ว
มีเพียงอาจารย์สุชาติที่เคยเห็นในนิมิต เป็นการเห็นในนิมิตนะคะ
รูปลักษณ์ขององค์ครูกายแก้วคือแบบนี้มีรูปลักษณ์คล้ายกับผู้บำเพ็ญตน
นั่งขัดสมาธิหน้าตาเกรงขาม ด้านหลังมีปีก ตามีสีแดงฉาน
เล็บยาวงุ้ม ตรงใบหน้ามีเขี้ยวคล้ายนกกระเวกเป็นสัตว์โบราณในป่าหิมพานต์
จึงเชื่อกันว่าครูกายแก้วเป็นครึ่งมนุษย์และครึ่งนกค่ะ อาจารย์สุชาติก็เลยทำรูปปั้นองค์ปฐม
ขึ้นมาเป็นองค์แรก นี่แหละค่ะแบบนี้ส่วนประเด็นที่มีคนบอกว่าครูกายแก้วเป็นปีศาจร้าย
และจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองเกิดการแตกแยกเขามองว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
วันนี้สังคมมองอะไรมองภายนอกเห็นไหมมองภายนอกมองว่าโอ้ยรูปร่างเหมือนปีศาจเหมือนเวตาลเหมือนสัตว์นรกเนี่ยตามคอมเมนต์น่ะ
แต่ผมก็บอกว่านี่แหละสังคมเขาก็มองคนแค่ภายนอกทุกวันนี้สังคมไม่แตกแยกหรอกครับ
ทุกวันนี้แค่แตกแยกก็ไม่รู้จะแตกยังไงอยู่แล้วถูกไหมคนทำนายก็ทำนายเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นไง
เขาทำงานเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นถูกป่ะถึงอะไม่มีอะไม่มีอะโอ้โหทุกวันนี้พ่อคุณเอ้ย
แตกแยกด้วยอะไรแตกแยกด้วยความคิดความคิดที่มันแตกต่าง
ก็ยืนยันแบบนี้ทีนี้เนี่ยคนที่ดูแลองค์ครูกายแก้วเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวเรานะคะพี่อุ๋ย
เขาบอกว่าไอ้ที่ไปโพสต์ไปพูดไปแชร์กันว่าการบูชายันครูกายแก้วต้องใช้ลูกแมว
มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะจากกลุ่มที่ต้องการโจมตีทำลายศรัทธานั่นแหละของกลุ่มคนที่เขาศรัทธา
และยืนยันว่าครูกายแก้วให้คุณกับผู้ที่บูชาค่ะ